ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดย่านฝั่งทนนะฮะ
เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยเขาสงสัยว่าบุหรี่ที่ร้านทำไมมันหายบ่อยเหลือเกิน

ก็เลยเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาตั้งเอาไว้นะฮะมาติดตั้งเอาไว้
แล้วจับได้ว่ามีคนมาขโมย นี่เป็นตอนที่เขามาเค้นถามแล้วเอาเรื่องแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นหัวขโมยเอาขอดูตอนที่ขโมยเข้ามาก่อเหตุก่อนได้ไหม
นี่นะฮะ กล้องวงจรปิดที่เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยเขามาแอบติดตั้งเอาไว้
บุหรี่หายบ่อยเหลือเกินนี่ผู้ชายคนนี้นะครับทำทีมาเป็นยืนอยู่แถวแถวหน้าร้าน นะ
เดินไปเดินมาแล้วอ้อมมาแล้วก็เดินเข้าไปตรงจุดที่มีผ้าใบขึงอยู่เนี่ยฮะ
ตอนที่ร้านเขาปิด มองซ้ายมองขวานี่เห็นไหมฮะ แล้วก็มุดเข้าไปเลยนะครับ
พอมุดเข้าไปได้เนี่ย สักหนึ่งนาทีนะฮะ ก็ออกมาพร้อมกับ บุหรี่ที่เป็นคอตตอนเลยนะฮะ
ไม่ได้เป็นซองนะครับเอามาแบบเป็นคัตตอนเลย นี่ จากนั้นเขาก็ไล่ตามตัวเลยนะฮะ
เพราะว่าเขาก็เห็นหน้าชัดเจนอยู่ว่าเป็นใครอะไรยังไงก็ตามตัวเลยนะฮะ
แล้วก็ตามเจอนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ท่านดูตอนแรกนี่ฮะ
ตอนนี้นะครับยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับตลาดแห่งหนึ่งแถวบางกอกน้อยนะฮะ
ผู้ชายเสื้อสีขาวก็คือคนในคลิปที่เข้าไปขโมยบุหรี่ของร้านเขาสาม
คนเนี่ยฮะ ที่มาช่วยกันจับตัวด้วยแล้วก็มีคนหนึ่งประเคนกำปั้นใส่เนี่ย
ก็เพื่อจะเค้นถามว่า ไปทำแบบนี้ทำไมมาขโมยของเขาทำไม นี่ฮะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับวันนี้ลงพื้นที่ไปที่
จุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับแม่ค้าในตลาดบอกว่าคนที่ถูกทำ
ร้ายเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นชาวสปลาว ส่วนคนที่ทำร้ายเขาเป็น
เจ้าของร้านขายของชำคือเจ้าของร้านเขาสงสัยว่าทำไมในร้าน
เขาบุหรี่มันหายเยอะมาก สืบไปสืบมานะฮะเอากล้องวงจรปิด
มาติดเอาไว้ถึงรู้ว่าหัวขโมยคือเด็กหนุ่มคนนี้แล้วพอขโมย
บุหรี่ไปได้เนี่ยเอาไปขายที่ร้านขายบุหรี่ร้านอื่นนะ หรือเอาไป ค่ะ
ขายให้กับคนอื่นซองหนึ่งปกติเขาขายเจ็ดสิบบาทเอาไปขายสี่สิบแล้ว
เอาเงินที่ขายบุหรี่ได้ไปซื้อยาบ้ามาเสพนี่ฮะวันที่จับได้
แบบคาหนังคาเขาเนี่ยเขาก็เลยไปตามตัวมาลากตัวมาเพื่อ
เค้นถาม แต่ คนที่ก่อเหตุเหมือนกับไม่ยอมรับแล้วพูดจาไม่เข้าหู
วนอารมณ์เขาเจ้าของร้านเขาก็เลยขึ้นนะฮะ สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพแล้วไม่ใช่ร้านแรกที่ถูกทำแบบนี้นะครับโดนมาหลายร้านแล้วนะเอาทุกอย่างที่สามารถเอาไปขายต่อได้
ซึ่งในฐานะคนค้าคนขายด้วยกันเนี่ยอย่างแม่ค้าที่เราคุย
ด้วยเนี่ยเขาบอกเขาเข้าใจเลยนะ คือแหมแบบนี้มันทุนหายกำไรหดนะ
ของเนี่ยต้องเอาทุนไปซื้อมายังไม่ทันขายเลยถูกขโมยไปแล้ว
ถามดีดีแล้วนะว่าได้เอาของไปหรือเปล่าได้เอาแล้วแบบว่าเด็กมัน
แบบติดยาด้วยอะไรด้วยก็แบบว่าก็มาเถียงว่าไม่ได้เอาไปบอก
แล้วไงว่าไม่ได้เอาไปคนไม่ได้เอาไปจะให้รับสารภาพอะไร ไม่ได้
ไปจริงใช่ไหมคนไม่ได้เอาไปก็คือไม่ได้เอาไปอะไรอย่าง
ก็เลยกลายแบบว่าเกิดเป็นความโมโหอะไรอย่างเงี้ยพอแบบว่าเอากล้อง
ให้ดูโทรศัพท์มาให้ดูว่าเออเนี่ยมึงเอาไป ก็เลยแบบที่แรกแบบ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำอะไรหรอกแต่ว่าโมโหไงเขาแบบด้วยความ

เขาก็ไปเรียกพ่อของคนที่ก่อเหตุเนี่ย
ให้มารับรู้พฤติกรรมของลูกชายเขา

แต่เรื่องอย่างนี้บางทีมันควรจะแจ้งความไหม

พอไปใช้สารเตี้ยเดี๋ยวจะโดนโดนเขาแจ้งความกลับเอา

เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยก่อเหตุ
ลักทรัพย์มาหลายที่แล้วเอาเงินเนี่ยไปซื้อ

เพราะฉะนั้นมันต้องขยายผลอีกหลายต่อว่า

เพราะถ้าแจ้งความดำเนินคดีมันก็จะสามารถขยายผลตรงจุดนั้นได้ด้วย